บริษัทน้ำมันทุกค่ายพยายามมองแล้วเราคิดว่า
เราเนี่ยคือพูดง่ายเป็นบริษัทเล็ก ๆ เป็นสิงห์ภูธร
แต่มุมของเราเนี่ยด้วยความที่เราเล็กและเราลีน
ยอดขายที่น้อยๆเนี่ยมันสร้างผลกำไรให้เรา
น้ำมันของเราเนี่ย ถ่ายเทอยู่ตลอดเวลา ครับ
เปลี่ยนใหม่สดใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ
ทำให้ไม่จำเป็นต้องไปเก็บไว้ในแท้งนาน

กรณีที่ของการที่จะขยายตัว Charging Station เนี่ย
มันใช้เวลาในการขออนุญาตและสร้างไม่เกิน สาม เดือน
ผมผมใช้ว่าให้รถไฟฟ้ามันมีจำนวนที่มากพอ
เราก็พูดง่ายไปดักรอสร้าง Charging Station
วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับอีกหนึ่งแบรนด์พลังงาน
ผู้นำของเมืองไทยนะฮะที่มีอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็น สามสิบสี่ ปีที่ยังหนุ่มอยู่เสมอนะครับ
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านสู่รายการไทยรัฐทอล์ค

สมัยก่อนอ่านคอลัมน์นักเขียนเก่าๆมักจะเขียนเสมอนะฮะว่า
พี ที นี้ใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมือง
ปัจจุบันเราล้อมกรุงเทพไว้หมดแล้ว

จะต้องคิดแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
คนเขาขยายกันในหัวเมืองหลักบนเส้นเมน
เราก็ต้องขยายใน เส้นสายรอง สาม หลัก สี่ หลัก
บริษัทน้ำมันทุกค่ายพยายามมองแล้วเราคิดว่า

ไปขยายในในจุดที่มันมียอดขายน้อย
ยอดขายที่น้อยๆเนี่ยมันสร้างผลกำไรให้เรา นะครับอืม
นั่นคือจุดที่เราจึงเริ่มต้น
ถ้าเป็นเหมือนไข่แดงไข่ดาว
แล้วค่อยๆเลาะเลาะจากไอ้ไข่ขาวเข้ามา
จนวันนี้ไข่แดงวันนี้เราก็เริ่มมาตีไข่แดงแล้ว ครับ
วันนี้เรามีอยู่สถานีในกรุงเทพปริมณฑล

รวมทั้งหมดกว่า สองพัน สาขา ครับ

ใช่ครับ ถ้าพูดถึงจำนวนสถานีบริการน้ำมัน

แล้วก็เราก็มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นเบอร์สอง

จริงวันนี้เรามีสถานีบริการ
คือครึ่งชั่วโมงแล้วก็โอเคละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการชาร์จทั้งหมด
เรามีอยู่ด้วยกัน สิบเจ็ด สาขา
แล้วก็เราผมใช้ว่าเราร่วมมือกับ

แล้วก็ภายในเดือนมิถุนาปีนี้
น่าจะขยับไปที่ สามสิบห้า สาขา
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทำไมรู้ไหมครับ
มันใช้เวลาในการขออนุญาตและสร้างไม่เกิน สาม เดือน
ผมใช้ว่าให้รถไฟฟ้ามันมีจำนวนที่มากพอ
ยังไงก็ทัน กับปริมาณรถที่มากขึ้น ครับ

สถานีบริการในอนาคตจะต้องมี

ครึ่งชั่วโมงต้องอยู่อยู่ในสถานีบริการน้ำมันเนี่ยครับ
เพราะปกติแล้ววันนี้เราเติมน้ำมันจริงๆแค่ห้านาที
ตั้งมากกว่า สิบห้า นาที ถึง ยี่สิบ นาทีครับ
ซึ่งในอนาคตถ้าเกิดไปชาร์จแล้ว

ปั๊มน้ำมันไม่ใช่ที่แค่เติมน้ำมันแค่นั้น

ก็วันนี้ในแผน ห้า ปีนะครับ
ผมใช้ว่าปี สองห้าหกห้า ถึง หกเก้า นะครับ ครับ
ซึ่งในผมผมใช้ว่าเราจะมีใน เจ็ดแปด กลุ่มธุรกิจเนี่ย
ที่จะเป็นฐานในการสนับสนุนการเติบโต

ครับอันที่ หก เป็นเรื่องของพลังงานสะอาด
อันที่เจ็ดก็เป็นเรื่องของสุขภาพกายใจ
ที่ รองรับผู้สูงวัยในอนาคต
แล้วก็อย่างอย่างที่เรียนก็จะผสมไปกับ
เราก็เลยบอกว่าเราทำในสิ่งที่สดใหม่

เป็นเรื่องของตัวสโลแกนตัวนี้ ครับ อา

เมื่อกี้คุยนะครับเป็นเรื่องของบริการซักผ้า
พวกอย่างนี้ครับแล้วก็นวดในปั๊ม
และที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของโปรแกรม
บัตรสะสมคะแนนที่เราทำไมครับ
ดีลกับ partner ของเรา นะครับ ค่ะ
เพื่อ นำเสนอนำสิ่งที่เรียกว่าเป็น
ผมขอคุยกับคุณเจนคณิตหน่อยนะฮะ
เมื่อสักครู่คุณพิทักษ์พูดเรื่องเกี่ยวกับสดใหม่
แล้วผมปิ๊งไอเดียมาเลยว่าผมเห็นโฆษณา

เวลาจะสื่อสารถึงคุณภาพน้ำมันเนี่ย
บางทีเนี่ยก็จะทำให้จับต้องได้ยาก
เวลาเราพูดถึงความแตกต่างของแต่ละแบรนด์นะครับ
แต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณพิทักษ์ได้เรียนคือ
เรื่องของจุดแข็งของเรื่องของการขนส่ง
ที่ทำให้น้ำมันของเราเนี่ย

เปลี่ยนใหม่สดใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ
ทำให้ไม่จำเป็นต้องไปเก็บไว้ในแท้งนาน

เราให้ความสำคัญกับคุณภาพน้ำมัน
ที่สดใหม่บริการกับลูกค้า
คือหลายๆคนปกติเวลาเราซื้อของ

ครับ นะครับแต่เราอาจจะลืมนึกไปถึงเรื่องของการ
เรื่องของน้ำมันที่เราต้องเติมให้กับรถของเรา
นะครับเราเลยหยิบเอาวิธีคิดตรงเนี้ย
มาเล่นเป็นในงานสื่อสารของเรา
ถ้าถ้าจำได้เห็นในงานโฆษณาของเราก็คือว่า

หรือว่าเป็นขนมปังที่เพิ่งอบสดๆ
มาเป็นตัวแทนเปรียบเปย
ว่าน้ำมันของเราเนี่ยก็สดใหม่เหมือนกัน
ถ้าคุณอยากจะไปมองหาน้ำมันที่มีคุณภาพ
เวลาเหมือนที่คุณไปเลือกซื้อปลาเลือกซื้อขนมปังเนี่ย

อาจจะเป็นอยู่ในช่วงที่ เรียนจบ

บังเอิญเข้าสู่การทำงานในช่วงเวลาที่เป็นโควิด
นะครับจริงๆแล้วคนหนุ่มสาวแน่นอนว่าต้องอยากออกไปผจญภัยใช่
ไปเจอโลกไปทำความรู้จักโลกรู้จักตัวเอง
กลายเป็นว่าต้องมาถูกจำกัด

จะเข้ามามาช่วยทำให้เขาได้ออกไป
หาประสบการณ์นะครับออกไปเจอโลกไปค้นหาตัวเอง
เราอยากจะเชิญชวนครับให้กลุ่มคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย
มาทำเรื่องสดใหม่ด้วยกันกับเรานะครับ
ก็เป็นที่มาของแคมเปญอันล่าสุดของเรา นะครับ ครับ
ว่าไอ้แคมเปญหนีเที่ยวให้ชีวิตสดใหม่เนี่ย

ก็จะเห็นมีเป็นวิดีโอหนึ่งอันนะ
คุณเองก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเชิญชวนเข้ามาร่วมกันทำอะไรสดใหม่นะครับ
แต่ว่ามีลูกเล่นครับเราอยากจะชวนกันไปหนีเที่ยว

อยู่คอยบริการระหว่างทางตลอดที่คุณออกไปเดินทางครับ

บางคนสร้างกำแพงบางคนสร้างกังหัน

คุณครับครับ